วันนี้มาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลหลังเคารพธงชาตินะคะ
แต่ว่าพบน้องเฟื่องเช่นเคยค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม
มีมาอัปเดตกันแน่นเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ
ข่าวแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก
บนโลกออนไลน์เป็นเหตุการณ์ขณะที่รอปภคนนึงนะคะ
เขาอ้างว่าเป็นทหารค่ะไปกระทืบวัยรุ่นชาย
เหตุเกิดบริเวณริมสะน้ำในเครือสหพัฒน์นะคะ

ตอนนี้แชร์กันไปเยอะจะเป็นยังไงติดตามเลยค่ะ

ฮะมึงด่ากูทำไม มันเตะคางอะ
เตะคอ

อะไรเลยอะ แน่หรือเปล่า ฮะ

มึงด่ามึงด่าใคร

โทรหาพ่ออยู่เดี๋ยวดิ มันไม่ได้ทำอะไร

จิ้มลงมา
ออกมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยว

นี่แหละค่ะ

กันค่ะ ผมทำงานอยู่ปฏิบัติหน้าที่อยู่
มีได้รับแจ้งว่ามีเครื่องเสียงเสียงดัง

ผมก็มาทีนี้ไอ้น้องมีน้องคน

ตายหรือไง มึงจะเก็บไปฝังพ่อแม่มึงไง

ผมเห็นปุ๊บผมลงจากรถผมซัดเลย
นี่เป็นเสียงของฝั่งผู้ต้องหานะคะ แต่ว่าฝั่งของวัยรุ่นชาย
วัยสิบแปดปีผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตัวเองเนี่ยไม่ได้ด่าพ่อแม่ของรอปภเลย
แต่เขาไม่ฟังแล้วก็ได้ลงมือ
แล้วก็กระทืบอย่างเดียวอย่างที่เห็นในคลิป
จนบอบช้ำไปทั่วร่างกายไปฟังเสียงฝากฝั่งของผู้เสียหายกันบ้างค่ะ
ว่ามึงมีเส้นมีสายหรือเปล่า
หลังจากนั้นมีมอไซค์หนึ่งคัน
ครับถ้าเหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นคนเมานะครับขี่มาชนรถเขาครับคนที่
ถามครับ เสร็จแล้วก็ขี่หนีเขาเลยขี่ตามตามแล้ว จับไม่ได้ครับเขาเลยวนกลับมา
ผมเลยพูดคำนึงครับพูดขึ้นมาว่าใครเป็นคนโทรแจ้ง
เขามาถึงเขาบอกว่ามึงด่ากูเหรอ บอกว่าเปล่าครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้มึงด่ากูเหรอ เขาก็ใส่ผมอย่างเดียวเลยครับไม่ฟังผมเลย
ด้านร้อยตำรวจโทอิสราพงศ์สุวรรณจักรนะคะ รองสารวัตรสอบสวนสภ.หนองขาม
เจ้าของคดีก็ตั้งข้อหาที่กล่าวหารปภในข้อหาทำร้ายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจค่ะ
มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่พันบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ทั้งนี้ต้องรอดูใบรับรองแพทย์เพิ่มเติมอีกนะคะ
ถ้าได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ต้องดำเนินคดีเพิ่มต่อไปด้วยค่ะ
ติดตามเรื่องนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีการแชร์โพสต์ของผู้ที่บอกว่าเป็นคุณแม่ของน้องผู้เสียหายด้วย
บอกว่าโหตอนนี้อาการหนักเหมือนกันน้องยังต้องได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าบอบช้ำไปทั่วร่างกายนะคะ